เอามาดูเรื่องของน้องการกันหน่อยนะคะศพของน้องการชาปนกิจไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขั้นตอนต่อมาคือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องการค่ะแต่เรื่องมันยังไม่จบ
ทั้งเรื่องของการทำคดีต่างรวมถึงข้อสงสัยที่ชาวเน็ต
เขาสงสัยคุณแม่ของน้องการว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเลี้ยงดูเลย
อยากจะได้เงินประกันหรือเปล่าเรามีคำตอบให้นะคะ
เป็นคำตอบจากคุณแม่เลยนะคะแต่ว่าพาไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้ก่อนนะคะ
บรรยากาศนี้ก็คืออาของน้องการค่ะทั้งสองคนเลย
ผลไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นแอปเปิ้ลส้มกล้วยสับปะรด
ไหว้สารพระภูมิตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับน้องการ
โดยคุณอาหลังจากที่ไหว้เสร็จนะคะบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า
หลังจากนี้ไปจะกินเจทุกวันพระเลย
อุทิศส่วนกุศลให้กับน้องการอีกทีค่ะ นางจันทนานนทิจันทร์
อาสะพ้ายของน้องการนะคะคนนี้ค่ะเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่า
เมื่อคืนวันโกนะน้องการมาเข้าฝันสีหน้ายิ้มแย้มจำใสเลย
ชุดขาวเหมือนคนถือศีลค่ะเดินมาหาในลักษณะเห็นเต็มตัว
และมาแป๊บเดียวค่ะเดินตรงมาหาหลังจากนั้น
ภาพนั้นก็หายไปครับตัวอาบอกว่าพอตื่นขึ้นมานะ
ก็ดีใจนะคิดว่าบุญที่ทำให้น้องการเนี่ย
น่าจะไปถึงน้องการเพราะว่าน้องการมาในลักษณะ
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส และนอกจากนี้นะคะ
ก็ทำสังขทานส่งไปให้น้องการด้วยน้องการน่าจะได้รับแล้ว
คุณอาคิดแบบนั้นนะคะส่วนอีกหนึ่งประเด็นค่ะ
สังคมตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับรูปหน้าศพทำไมล่ะ
ทำไมต้องไปขอรูปติดบัตรจากทางโรงเรียนมาใช้
ไม่มีรูปน้องการเลยเหรอตั้งคำถามแบบนี้นะคะ อืม ครับ
ทั้งแม่ทั้งอายืนยันว่าทุกคนมีรูปน้องการค่ะ
มีทั้งภาพนิ่งมีทั้งคลิปอยู่ในโทรศัพท์มือถือนี่แหละ
ถ่ายไว้เวลาไปเที่ยวด้วยกันไงพาน้องไปทำบุญบ้างก็ถ่ายเอาไว้
แต่อิริยบทของน้องไม่เหมาะสมจะเอามาทำเป็นรูปหน้าศพ
ก็เลยตัดสินใจใช้รูปปัจจุบันที่สุดและรูปที่ ปัจจุบันที่สุดก็คือรูปนี้นะคะ
เป็นรูปที่โรงเรียนถ่ายเอาไว้เอาไว้ติดสมุดพก
เป็นรูปที่ต้องการใส่ชุดนักเรียนด้วยหน้าตรงด้วย
และมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส โดยไม่คิดว่าการเลือกรูปนี้มาเป็นรูปหน้าศพ
จะเป็นประเด็นตั้งข้อสงสัยของคนในสังคมและอีกหนึ่งประเด็นค่ะ
เงินประกันชีวิตที่สังคมโจมตีแม่ของน้องการว่าทำไมล่ะมาปรากฏตัวในน้อง
วันที่น้องเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยหวังเงินประกันหรือเปล่า
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้เลี้ยงดูมาเป็นปี
คุณแม่นะคะนางสาวกิ่งแก้วดอนเมืองค่ะชี้แจงประเด็นนี้เธอบอกว่า
ได้เซ็นยินยอมที่จะไม่มีส่วนรับเงินประกัน
แล้วนะไม่เอาเงินประกัน
ให้เป็นสิทธิ์ของอาที่เป็นพ่อบุญธรรมดูแลเอาไปทั้งหมดเลย
และการปรากฏตัวของเธอเธอไม่ได้มาปรากฏตัวแค่ในงานศพ
แต่เธอมาตั้งแต่วันแรกที่พบชิ้นส่วนของลูกชาย
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแม้เธอจะไม่ได้ดูแล
แต่โทรถามความเป็นอยู่ลูกชายตลอด
เคยส่งเงินให้ตลอดและก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามข่าวนะคะ

ขอเอามาเลี้ยงได้ไหมคุณพ่อไม่ให้นะคะ
นี่ฟังคำตอบคุณแม่อีกครั้งค่ะ
เจอศพน้องแล้ว ที่เขาบอกว่านักข่าวไปครึ่งเรื่องแล้วคุณแม่เพิ่งโผล่มาพอพูดถึงเงินประกันคือมันไม่ใช่เราพูดตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเราจะไม่ยุ่งเรื่องเงิน
ประกันน้อง เรามีการติดต่อหรือส่งเงินไปให้เขาบ้างไหม มีค่ะคือให้กับทางพี่สาวฝากพี่สาวไปซื้อของให้หลาน ค่ะ แต่ที่เกิดที่เป็นเงินสดนี่คือจำนวนเท่าไหร่พอจะจำได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะบางทีเราก็ให้แบบบางทีสี่ร้อยห้าร้อยมากสุดก็พันหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
บางทีก็เดือนครึ่งอย่างนี้ก็ให้ทีบางทีก็เดือนนึง

ตอนนี้ตำรวจเรียกคนในหมู่บ้านมาสอบปากคำ
เพื่อหาชนวนเหตุการเสียชีวิต

รวมทั้งเก็บโทรศัพท์มือถือของอาทั้งสองคนมาตรวจสอบด้วย
ดูข้อมูลการติดต่อตรวจสอบคลิปต่าง

เอามาวิเคราะห์เชิงลึกว่ามีการติดต่อกับบุคคลที่
ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องการหรือไม่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่น่าติดตามเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าสภาพศพที่น้องไปเจอเนี่ยค่อนข้างแปลก